ปิดท้ายกันนะครับเรื่องของกีฬาชาวไทยภูเขา
คุณชูศักดิ์วงทองดีก็ไปติดตามข่าวนี้อยู่
แล้วก็ได้เรื่องราวใหม่มากมาย
ซึ่งถือว่าส่งผลต่อวงการกีฬาไทยเหมือนกัน
กับการเปิดโอกาสนะครับให้กับชาวไทยภูเขามาร่วมในการแข่งขัน
เพื่อที่จะพัฒนาวงการกีฬาให้ออกไปในวงกว้างนะครับผม
ลาไปสกู๊ปนี้แล้วลาไปเลยสวัสดีครับ
การแข่งขันกีฬาชาวไทยภูเขาแห่งประเทศไทยครั้งที่ สามสิบเอ็ด

ที่มีชาวเขากว่า สิบสี่ ชนเผ่าจาก ยี่สิบ จังหวัดเข้าร่วมแข่งขัน
ภายใต้การกำกับดูแลของกรมพละศึกษา
ที่มีดรปัญญาหาลำยวงอธิบดีกรมพละศึกษา

ให้นักกีฬาชาวเขาได้แสดงศักยภาพด้านกีฬาอย่างเต็มที่
จนทำให้การแข่งขันครั้งนี้ประสบความสำเร็จ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสามารถของนักกีฬา

ซึ่งกรมพละศึกษามีนโยบายส่งต่อ
ให้กับการกีฬาแห่งประเทศไทยและสมาคมกีฬา
นำไปต่อยอดสู่ความเป็นเลิศ
จะทำให้เห็นว่าการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ
เป็นการแข่งขันที่มีมาตรฐานครับในระดับสูง

เราต้องการให้ชาวไทยภูเขานั้นนะครับ
มีความสุขนะครับมีความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน

และเหนืออื่นใดก็คือเราต้องการให้ ชนชาวเผ่านั้น
ของเขาทั้งความเป็นอยู่เรื่องของการละเล่นพื้นบ้านของเขานั้น
ได้มีโอกาสนำมาแสดงให้ชาวเขาเผ่าต่างๆนั้นได้ได้พบกันนะครับ
ขอบคุณทางกรมมากนะคะ ที่ได้เปิดโอกาสให้คนบนดอยอย่างหนู
ได้มา มาเรียนรู้ประสบการณ์ต่างมากมาย
แล้วก็ได้มีโอกาสมาเรียนรู้โลกภายนอกมากมาย

อกจากนี้ในส่วนของการพัฒนารูปแบบจัดการแข่งขัน
กรมพละศึกษาเตรียมนำกีฬาพื้นบ้านกลับไปจัดบนที่ราบสูง
เพื่อให้เข้าถึงบรรยากาศอย่างแท้จริงในการแข่งขันครั้งต่อไป
ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ที่มีสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิต
อย่างเขาค้อและภูทับเบิก ถือเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการกระตุ้นการท่องเที่ยว
จังหวัดเพชรบูรณ์จะเป็นเจ้าภาพ ก็วางแผนมีนโยบายที่จะนำกีฬา
กีฬาที่ขึ้นไปแน่เลยคือกีฬาพื้นบ้าน
ขึ้นไปแน่ๆเลยขึ้นไปอยู่ขึ้นไปแข่งขันบนภูเขา
อาจจะเป็นบางส่วนไปอยู่ที่ภูทับเบิกหรือบางส่วนอาจจะไปอยู่ที่เขาค้อ
ในส่วนของกีฬาสากลซึ่งแข่งขันกันในพื้นราบอยู่แล้วเนี่ย
ก็จะพิจารณากีฬาบางอย่าง ที่สามารถขึ้นไปแข่งขันบนภูเขาได้
ทั้งหมดนี้คือพันธกิจที่กรมพลักษึกษา
มุ่งหวังให้เกิดการพัฒนาต่อเนื่องในวงการกีฬาชาวไทยภูเขา
ถือเป็นอีกหนึ่งรากฐานสำคัญของวงการกีฬาไทย

ชูศักดิ์วงทองดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน